อีกหนึ่งกิจกรรมดีค่ะเป็นกิจกรรมของคนบันเทิงนะคะ
ที่ได้รวมตัวกันทำโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อนขึ้นมานะคะ
เนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเหลือประชาชน
ที่มีความต้องการใส่เสื้อผ้าสีดำ
แต่ว่าไม่สะดวกที่จะต้องจัดซื้อชุดใหม่นะคะ
ซึ่งโครงการนี้ค่ะก็ถือว่าจัดขึ้นมา
เพื่อร่วมน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามจากรายงานคุณรัชตะวันโพธนุกูลค่ะ
โครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อน
เกิดขึ้นจากความร่วมมือของเหล่าคนในวงการบันเทิง
นำโดยนักแสดงสาวชมพู่อารยาเอฮาเกต
และพลอยชวพรเหล่าหะพงชนะ
เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าและเซเลบริตี้ชื่อดัง
ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
รวมถึงประชาชนที่มีจิตอาสา
หมุนเวียนกันมาให้ความช่วยเหลือคนละไม้คนละมือ
โดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนเสื้อผ้าสีดำ
ที่ประชาชนต้องการสวมใส่เพื่อน้อมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้านปาวริศหงสนันนักแสดงหนุ่ม
ตลอดจนบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงไฮโซ
ที่วันนี้ขอทำหน้าที่จิตอาสา
เพื่อเป็นอีกหนึ่งหนทางในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังคงเปิดรับสมัครประชาชนที่มีจิตอาสา

รวมถึงเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าเก่าเพื่อนำมาย้อม
และแจกจ่ายแก่ผู้ที่ขาดแคลนต่อไปด้วยค่ะ
ผมคิดว่าทุกคนต้องการจะไว้ทุกหนึ่งปีเต็มๆถึงถึง ขาดแคลนขนาดนี้ครับ
ไม่งั้นไม่มีคนมาเยอะขนาดนี้แน่นอนครับ
มันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมคนไทยทุกคนนะครับ
เราก็เลยยินดีช่วยครับผมมีเวลาผมก็จะมาช่วยครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะเราตั้งใจมาทำเราไม่เหนื่อยหรอก
มากันกี่วันแล้วคะ?

คนไม่พอค่ะ เพราะว่าคนมาเยอะมาก ใช่ พอเห็นแบบเนี้ยเออเราเห็นว่าเขาขาดแคลนแล้วอันเนี้ยเป็นโครงการของเพื่อนของเอ้ยของรุ่นพี่บอดี้ด้วยค่ะ
ก็เลยเออโอเคเราน่าจะมาทำ
ขณะที่ประชาชนที่นำเสื้อผ้าเก่าของตัวเองมาย้อม
มองว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะช่วยเหลือประชาชนให้มีเสื้อผ้าสีดำสวมใส่เพียงพอ
สำหรับการแสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอดทั้งปี
เอามาเยอะอะเอามาสิบสองตัวแต่ใช้ได้ที่ที่ที่แบบผ้าที่ว่าจะย้อมได้เนี่ยได้แค่เจ็ดตัว
ให้ลูกด้วย เพราะว่าเขาทำงานอะมันต้องใส่ทุกวันก็เลยต้องเอามาย้อมเพราะซื้อได้ พันหนึ่งซื้อได้ไม่กี่ตัวเองได้สองชุดเอง
คนที่เขาไม่มีปัญญาซื้อเนอะ เขาก็ได้เอาของเก่ามายอมก็จะได้ใส่ ซึ่งปกติของเก่าเราก็ไปบริจาคอยู่แล้ว
ณวันนี้เราก็ขนมายอมเลยเพราะว่าตั้งใจจะใส่สักปีนึงจะได้ผัดผัดได้ไม่งั้นไม่พอใส่
อย่างสมมุติว่าถ้าเราไปย้อมเองหรือเอาของของเก่ามาใส่อย่างมากก็สามตัว ถ้าเราเอาของเก่ามาย้อมเราก็ได้เยอะกว่าใช่ไหมคะพอใส่ได้ปีหนึ่ง
ดีมากเลยโครงการนี้ดีมากช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีเงินที่จะซื้อใช่ไหมคะ เหมือนกับ ช่วยในหลวงด้วยในหลวงก็เป็นคนดีนะ ทุกคนรักในหลวง ค่ะ ท่านก็เหนื่อยมามากแล้วเนาะ ก็ต้องขึ้นสวรรค์พักผ่อน ท่านบอกว่าพักไม่ได้ ตอนนี้พักแล้ว
สำหรับประชาชนที่มีความประสงค์จะนำเสื้อผ้ามาย้อมด้วยตัวเองนั้น
เมื่อมาถึงแล้วอันดับแรกต้องลงทะเบียน
เพื่อคัดแยกประเภทผ้าที่จะสามารถทำการย้อมได้ก่อน

หลังจากที่เราทำการแยกผ้าแล้วนะคะ
ว่าผ้าประเภทไหนจะสามารถทำการย้อมติดนะคะ
เราก็จะนำผ้าที่ได้มาซักกับน้ำเปล่าก่อน
หลังจากนั้นก็จะนำลงไปในหม้อต้ม
เพื่อทำการย้อมสีดำซึ่งใช้เวลาประมาณสิบนาที

จะย้อมติดได้ดีอีก
อย่างเช่นป้ายวินวินเข้าหน่อยค่ะ
จะย้อมติดได้ดี เพราะเขาดูดซึมน้ำได้ แต่ใยสังเคราะห์เขาจะไม่ค่อยดูดซึมน้ำ อืมค่ะ
ย้อมเนี่ยอันที่เป็นใยสังเคราะห์ไม่ติดสี
ส่วนใหญ่คนจะนำยีนมาย้อมกันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะก็ก็มีทุกอย่างมีมีทุกรูปแบบ
วันนี้เริ่มรู้สึกว่าคนจะเข้าใจมากขึ้น
เมื่อกลับไปถึงบ้านจะต้องนำผ้าที่ย้อมไปซักด้วยน้ำเปล่า สี่ถึงห้า น้ำก่อนเพื่อล้างหมึกออก
จากนั้นต้องแช่ด้วยน้ำเกลือทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนเพื่อความติดทนนานของสี
ก่อนจะนำมาซักด้วยผงซักฟอก โดยแยกซักเฉพาะผ้าที่ย้อมประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
จึงสามารถนำไปสวมใส่และใช้งานได้ตามปกติ
โดยโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อนได้จัดต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะ
ซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจนำผ้ามาบริจาคและย้อมดำเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน
และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถนำเสื้อผ้ามาย้อมได้
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่ตึกกรุงไทยแทรคเตอร์ ถนนพระรามสี่
รัชตะวันโภชนุกูล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน